มาดูที่เรื่องของเจ้าบัวน้อย
กอลิล่าขวัญใจเด็กและคุณผู้ชมที่อยู่ที่พาต้า
ราม่าเยอะแล้วคุณรู้ไหมพอออกมาเป็นข่าวนะ

ถูกต้อง อยากไปเพราะมีข่าวว่าจะขาย สามสิบ ล้านเลยเหรอ สงสาร
ล่าสุดสวนสัตว์พาต้าต้องออกมาชี้แจงว่าไม่ได้เป็นแบบนั้น
เอาไปดูกันหน่อยตอนนี้เจ้าบัวน้อยมันแก่แล้วนะ
แต่มันก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่ได้มานานแสนนานแล้วล่ะ
ปีแล้วเออสามสิบปีนะฮะเอาเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในเพจของสวนสัตว์พาต้า
เขาออกมาแถลงการชี้แจงกรณีที่มีบอกว่าเนี่ยนะ
จะมีการทำโครงการพาบัวน้อยกลับไปสู่เยอรมนีแผ่นดินเกิดของมัน
แล้วก็มีการเจรจาซื้อขายกันสามสิบล้านเนี่ย
ทางเพจสวนสัตว์พาต้ายืนยันไม่เคยเจรจาซื้อขายบัวน้อยกับผู้ใด
และหน่วยงานใดตอนนี้บัวน้อยมันแก่แล้วนะ
เป็นบ้านปลายสุดท้ายชีวิตตามอายุขายของกอลีล่าแล้ว
แล้วมันก็สามารถที่จะปรับตัวคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่ที่นี่มานานกว่าสามสิบปี
ถือว่าเป็นความสำเร็จของประเทศไทยที่มีศักยภาพในการดูแลมัน
จนถึงวันนี้มันชะลาแล้ว
สวนสัตว์พาต้าเห็นว่าผู้ที่มีอำนาจเกี่ยวข้องต่อกิจการสวนสัตว์
ไม่สมควรใช้คำว่าติดคุกกับสัตว์ในสวนสัตว

และดูแลเอาใจใส่บัวน้อยเป็นอย่างดีนะฮะ

ใช่ซื้อตัวขึ้นลิฟต์ไปข้างบนไปดูมันข้างบนเนอะนะฮะ
เราไปเจอคุณโชติกา

อันนี้เป็นคนที่ไปเที่ยวอะเนาะ
รู้ข่าวแล้วแบบเฮ้ยจะมีการซื้อขายบัวน้อยเหรอ

เพราะเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยรู้สึกผูกพัน
แล้วกังวลว่าถ้าเกิดมันโดนขายจริง
แล้วถ้าเกิดว่าเอามันกลับไปปล่อยธรรมชาติมันจะตายหรือเปล่า

แต่พอเห็นข่าวสวนสัตว์ชี้แจงยืนยันว่าไม่มีการขายอะไร
ก็โอ้ยดีใจอุ่นใจมากขึ้น

คุณเอกเขาบอกว่าเขามาเขาต้องการจะมาดูบัวน้อยเหมือนกัน
เขามองว่าบัวน้อยเนี่ยมันอยู่กับมนุษย์ในที่ที่นี้ตั้งแต่เด็ก

มันอาจจะแบบช็อกหรือมันอาจจะตายไปก็ได้นะครับ
ทีนี้ไปถามสัตวแพทย์หญิงท่านหนึ่งเขาบอกว่า
การย้ายสัตว์ที่เคยอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้มาหลายปี
แล้วไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่แล้วตอนที่มันแก่แล้วเนี่ย

เรื่องของการตรวจหาเชื้อทั้งเรื่องของสุขภาพ

สภาพแวดล้อมใหม่มันอาจจะไม่เข้ากับสัตว
ที่มันเคยอยู่ในกรงในสวนสัตว์มาแบบนี้ก็ได้
นะครับเอาเป็นว่าไปดูบัวน้อยกัน
มันจะได้แบบอยู่แบบนี้ต่อไป
เขาจะได้มีเงินในการดูแลมันต่อไปแล้วกัน

เห็นบอกว่าตอนนี้เด็กไปดูกันเต็มเลยนะนะคะ